เอาละครับรอบโบนัสคูณสอง ครับผม

เดี๋ยวเราจะมีคำถามมาถามพี่นะฮะ ครับ
ให้พี่ปรึกษากันได้สามคน

พอตอบมาปุ๊บเราลงไปนั่งเล่นเกมฮะ
ควงสว่านผ่านช่องแคบ

ทีมแชมป์จะต้องตอบคำถามเพียงข้อเดียว

ผ่านช่องแคบของเราไปให้ได้ก่อน

ผู้แข่งขันทั้งทีมจะต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้

เมื่อเก้าอี้หยุดจะต้องผ่านช่องแคบของเราไปให้ได้
ภายในเวลา สิบ วินาที
โดยมีโอกาสเพียง สาม ครั้ง

การรถไฟแห่งประเทศไทยกำหนดไว้ว่า

ความรู้คู่คุณธรรม

คือคำขวัญวันเด็กแห่งชาติปี
พันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม ถูกถูกถูก
ทางรถไฟสายที่ยาวที่สุดของประเทศไทย

ใต้เออ สี่
นายทวีบุญยเกต
เป็นนายกรัฐมนตรีไทย
ที่ดำรงตำแหน่งระยะเวลาสั้นที่สุด

สิบเจ็ดวัน นะฮะ ใช่เลย

หนึ่งร้อยห้าสิบเซน

ร้อยห้าสิบได้อยู่ อ่า อ๋ อนะฮะเออเออเออ เก่งเก่งเก่งใหญ่เลย และปาปิยงอะ
ไม่น่าใช่ เพราะพี่โป้งบอกไม่ใช่ ปาปิยง ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่จ่านี่เค

ขอขอแรงกว่านี้นิดนึงได้ไหมคะโอ้ยเบา

มันมันมาครับ

อะไรจะเหวี่ยงขนาดนี้เนี่ย ขามันไป

เครื่อง ทรมาน หยุดไหมครับหยุด

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวหมุนตัวกลับ

เจไดอ่อนจริงๆ
ถึงกับต้องประคองตัวกันเลย
ดูครับ เสียครับ เสียทรง

ขาครับขาเป็นอะไรครับเจได

อ่อนทั้งตัวอ่อนทั้งขา
โอ้ยอ่อนจริงๆ

วันที่จะเผา
ส่วนฉันก็คงต้องไป
งานศพคงใหญ่

พี่เป็นพี่เป็นความดันต่ำอะ
แต่ความดันทุลังพี่สูงมาก โอ้ย

พี่โมไม่ไหว แล้วอะ พยายามมองตรงไว้พยายามมองตรงไว้ ไม่ไม่ กั้นหักกั้นไว้พยายาม ยิ้มป้าแกเลย สักพักมึงจะ หาโฟกัสไม่ เจอ โอ้ ย

อะถ้าพร้อมแล้วไปเลยฮะ

ห้า สี่ สาม สาม
เอ่ออาเจกโป้งครับอาเจก
โอ้ย หน้าเสียตั้งแต่ยังไม่ทันหมุน
หลับตาปีโอ้โหยังกับกลัวผีหลอกวาย
พอเก้าอี้หยุดปุ๊บเหมือนคนแก่หมดสภาพ
โอ้โหหมุนตัวเป็นลูกข่าง
แล้วก็ลงอ่างไปสิครับพี่น้องโอ้ย
อ่อนจริงๆเลยทีมเนี้ยอาเจก
ดีขึ้นยังฮะ เป็นไงครับคุณชาคริตครับ

ตอนนี้ชาไปครึ่งซี่อย่างนี้เลยครับ
อิทธิฤทธิ์มาก โมโมหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณลองเลย โฟร์ทลอง โฟร์ทความหวังสุดท้ายของทีม
เอางี้ ทีมงานฮะ เดี๋ยว ไปสุดขอบฟ้า

ไอ้ โฟ ร์ ออก ออกตัวตรง นี้ออกตัวตรงนี้
ผมเคยเต้นบีบอยมาก่อน กับอีแค่หมุนแค่เท่านี้ แน่
หัวหมุนด้วย เอาหัวหมุนถ้าพร้อมแล้วไปครับ โฟร์ ครับผมไวอะ จับให้ แน่นนะเพราะจะ ปัดนะ จะปัด มันจะเสร็จแล้วหมุนหมุนที่ไป หมุนที่ไปพี่อาร์ตคือโชว์แม็ก เหมือนแบบว่า เต้นบัลเล่ต์ โอ้โห มีการ แพนหน้ามีการแพนหน้าเอ๊ะมีการแพนหน้า
เอาแล้วมึงเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงมึงจะสู้กับเครื่องไอ้ต้น มาแล้วมาแล้ว มันฟิต มันฟิตจริงๆ

แหมพอดีเจโฟลต
ดูมั่นใจในตัวเองซะเหลือเกินนะครับ

แล้วเขาก็ลุกด้วยความมุ่งมั่น

โอ้ยอ่อนกันทั้งทีม
เอาละครับเดี๋ยวมาเฉลยกันนิดนึงดีกว่า นะฮะ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะกำหนดไว้ว่า ครับผม
เด็กที่มีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร
ไม่ต้องเสียค่าโดยสาร

ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต

เป็นคำขวัญนะฮะโดยพลเอก

ข้อสามครับทางรถไฟสายที่ยาวที่สุดของประเทศไทยคือทางรถไฟสายเหนือ

วีบุญยเกตเป็นนายกรัฐมนตรีไทยที่ดำรงตำแหน่ง ระยะเวลาสั้นที่สุดเพียง สิบเจ็ด วัน

ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ห้าของประเทศไทย

ปาปิยงเป็นชื่อพันธุ์ของสุนัข

ข้อนี้ถูกเป็นสุนัขขนาดเล็ก
มีขนสลวยยาวเหมือนเส้นไหมนะฮะครับ
หูตั้งสวยรูปทรงคล้ายปีกผีเสื้อ

ใช่เขาจะเดินใช่ไปสวนลุมเช้าๆไปออก เช้า

เสียดายนะ ข้อเดียวถ้าไม่ งั้น ก็ไม่ได้อยู่ดีข้อเดียวเลย
ใช่

ไม่ได้ไปนะครับ
อ่าแล้วมาสรุปกันนิดนึงดีกว่านะฮะ
วันนี้ทีมพี่โป้งก็ฟาดเรียบหมดเลยนะ

เห็นหน้าไม่เรียบแต่ฟาดเรียบนะคะ
รับไปเลย สามหมื่น บาท
ขอบคุณครับ

วันนี้บอยกับบอลก็ต้องลากันไปก่อนนะฮะ ใช่แล้วครับ